ก็ถามว่าเออเนี่ยตกลงเซ็นใบหย่าตามที่เป็นข่าวหรือเปล่านะคะ เจ้าตัวก็พยักหน้าตอบว่าจริงตามที่เป็นข่าวว่าเซ็นใบหย่าแล้ว เซ็นเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนที่ผ่านมาค่ะ
พร้อมทางชี้แจงว่าเป็นการตกลงของทั้งสองฝ่ายด้วยค่ะ
ข่าวมีข่าวลือว่ามีการหย่าแล้วเมื่อเดือนที่แล้วจริงไหมครับ คือจริง ค่ะ ก็ตามข่าวค่ะ ได้หลังจากมีแบบ พูดคุยกันยังไงก็เราคุยกันมาเรื่อยๆอะค่ะ
ราบรื่นครอบครัวก็เป็นกำลังใจให้เสมออยู่แล้วค่ะแต่ว่าคือครอบครัวเข้าใจค่ะว่ามันมาถึงจุดจุดนี้ได้ยังไงค่ะ ใคร
ใครก็เป็นกำลังใจให้คุณแม่แอฟจริง ๆ นะคะ หลายคนก็ทราบเส้นทางความรักของทั้งคู่นั่นแหละ
แต่ว่าก็เป็นกำลังใจให้อย่างห่วงอยู่ห่างนะคะคุณผู้ชม
แต่ว่าตอนนี้ก็ตัดสินใจเคลียร์แล้วนะคะก็เซ็นใบหย่าเรียบร้อยแล้วนะคะตามที่เป็นข่าวนะคะ
แต่ยอมใจในความสตรองของพี่แอฟเหมือนกันนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่ามาออกงานแบบนี้รู้
อยู่แล้วเพราะว่าจะต้อง โดน ตอบคำถามนักข่าว แน่ๆอย่างนั่นเองนะคะก็ คือไม่รู้จะพูดยังไงอะค่ะเพราะว่า เราก็เห็นพี่แอฟมาทำงานที่สตูดิโอไทยรัฐทีวีของเราทุกวันนะ คะก็ เห็นเธอในความเข้มแข็งแล้วก็ แข็งแกร่งข่ องผู้หญิงคนนี้จริงๆให้กำลังใจกับพี่แอฟด้วยนะคะ ต้อง ถาม ค่ะ เออนะเออ เห็นใจ ค่ะ อืม ใช